ถ้าพยากรอากาศต้องฟังคนนี้คุณคุปตนันนะครับ
เพราะว่าเราจะถามว่าอากาศช่วงนี้แปรปรวนอยู่หรือเปล่า
และเราจะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการหรือยัง
เอานี่ยังไม่เข้าเหรอคะ หรือเข้ามานานแล้ว ถามคนนี้คุณคุปตนัน
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศบริเวณตอนบนก่อนแล้วกัน
อากาศค่อนข้างดีนะครับใครที่จะไปเที่ยว
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะโอเค
เพราะว่าฝนก็หมดไปแล้วนะครับที่สำคัญ
หลังจากที่เราได้เจออากาศเย็นมาเป็นระยะระยะตั้งแต่ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา

จะเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นลงมาเยอะที่สุด

จะทำให้หลายพื้นที่เลยมีอากาศหนาวเย็นที่สุด

เป็นเย็นส่งท้ายหรือเปล่าอากาศหนาวส่งท้ายหรือเปล่า?
ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นว่าเย็นส่งท้ายหรือเปล่า
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนเนี่ยเขาก็ยังมีมวลอากาศเย็นคอยหล่อเลี้ยงอยู่นะครับ

ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องอันตรายเช่นเดียวกัน
เพราะว่าเวลาอากาศเย็นเจออากาศร้อนจัดที่ในตอนกลางวันเนี่ย
ก็จะทำให้เกิดการแปรปรวนของสภาพอากาศได้
ไม่ที่คนถามมาเพราะนึกว่าเริ่มหนึ่งมีนาคมก็เข้าหน้าร้อนแล้ว
เขาก็เลยถามมาเริ่มเลยหรือเปล่าตั้งแต่๑มีนาคม
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้จากการตรวจสอบกระแสลมเนี่ย
กระแสลมก็เตรียมทับเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว
แต่ว่าทางกรมอุตุก็ยังรอกระแสลมให้พัดอย่างเป็นทางการ
พัดแบบตรงก่อนนะครับถึงจะประกาศอย่างเป็นทางการ

แต่ว่าตอนนี้ก็เตรียมชุดฤดูร้อนไว้ก่อนแล้วกัน
ในขณะที่เรารอกรมอุตุเราร้อนแล้วค่ะ

เดี๋ยวไปดูนะครับในจุดไหนบ้างในพื้นที่ไหนบ้าง
จะเจอกับสภาพอากาศอย่างไรนะครับ
มาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
เริ่มแรกนะครับกับภาพการคำนวณกลุ่มก้อนเมฆ
หลังจากนี้นะครับอีกสองวันพบว่า
บริเวณทั่วไทยเนี่ยนะครับถ้าหากเราดูภาพรวมๆแล้ว
พบว่าขณะนี้เองบริเวณตอนกลางของประเทศ
ฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับแดดจึงค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ

ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องของ
ความรุนแรงของแสงแดดในช่วงบ่ายนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะพบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่มเมฆเข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าว

หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าก็จะสามารถดับอุณหภูมิความร้อนได้บ้างนะครับ
สถานการณ์ฝนในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าฝนนั้นหายไปเกือบหมดแล้วนะครับ
สังเกตว่าคำนวณหลังจากนี้สองวันก็จะไม่มีจุดสีน้ำเงินจุดสีเขียว
ปรากฏในพื้นที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
แต่ว่าถ้าหากเราไปดูบริเวณทางตอนล่างเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าขณะนี้เองครับยังมีกลุ่มฝนหลายกลุ่มเลยทีเดียวที่ยังคงต้องจับตารอนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาตกโดยเฉพาะช่วงบ่ายของทั้งวันนี้นะครับ
รวมไปถึงอีกสองวันข้างหน้านะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของภาคแล้วก็บริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง กระบี่นะครับ ภูเก็ต
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่าใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าว
ช่วงสุดสัปดาห์นี้ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้นะครับ

เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่มีการเริ่มเปลี่ยนแปลงของ กระแสลมที่พัดเข้าปกคลุมในบริเวณดังกล่าว
จากบริเวณทางตอนกลางและทางตอนล่างอย่างปัตตานียาลานราธิวาสก็มีโอกาสเกิดฝนด้วย

สถานการณ์คลื่นตอนนี้ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

ทำให้คลื่นยังคงสูงต่อไปประมาณ สองถึงสาม เมตร
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่มีนาคม
ใครที่จะไปเที่ยวภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปเนี่ยนะครับ
ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าคลื่นแรงแบบนี้เจอฝนที่ตกเป็นบางช่วงบางตอนแบบนี้อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง

จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับพบว่ามีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องโดยพบว่าในวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้จะเป็นช่วงที่ มวลอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
เข้ามาแตะเมืองไทยของเราเยอะที่สุดตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากนี้ก็จะอ่อนกำลังแล้วก็ถอยร่นกลับไป
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะค่อยลดลงนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสลดลงเยอะที่สุดในวันศุกร์นะครับ
ทีนี้เรามาดูการคาดการณ์อุณหภูมิกัน สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นๆสบายๆนะครับเริ่มปกคลุมเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น
แตกต่างจากช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
สุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาเซลเซียตในบริเวณทางตอนบนนะครับ
แต่ว่าคำนวณต่อไปนะครับในวันพฤหัสบดีครับ นี่นะครับพบว่าอุณหภูมิสีเขียวนั้นปกคลุมมากยิ่งขึ้น
สังเกตสีน้ำเงินดีๆนะครับเริ่มมีการขยับเข้ามาใกล้เมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
ต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส แต่ว่าช่วงบ่ายนั้นถ้าหากเราดูอุณหภูมิยังคงร้อนระอุนะครับประมาณ สามสิบสี่จนถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
คำนวณต่อไปครับวันศุกร์พบว่านี่นะครับสีน้ำเงินแผ่เข้ามาปกคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอาจจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียสส่วนบริเวณตอนกลางนั้นก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับนี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยณขณะนี้ก็มารอลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าเราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นแบบนี้หรือเปล่านะครับก็ติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลัง
เป็นต้นไปช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับกลางวันร้อนตอนกลางคืนบางจุดบางพื้นที่มีอากาศเย็นส่วนภาคใต้ก็ยังมีฝนตกอยู่ยังไงใครจะใช้ชีวิตประจำวันเดินทางท่องเที่ยวก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่าง เป็นชีวิตประจำวันด้วยและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป